เออฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ที่บ้านดี
แหละเธอบอกว่าแหมหลังคาบ้านมันรั่วหยิบโทร
ศัพท์มือถือไม่ได้คิดอะไรหรอกก็จะมาถ่ายหลังคาบ้าน

เจอเรื่องเซอร์ไพรส์ฝั่งตรงข้ามบ้าน

หมดเลย
คลิปอยู่พอดีทำไงอะ ทำไงอะ โอ๊ะ ทำไงอะ

ใช่เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยง
แล้วไฟมันก็ลุกพลึบขึ้นมาจากหม้อแปลงไฟฟ้า
ไม่ใช่หน้าบ้านเธอนะแต่เป็นหน้าบ้านของเพื่อนบ้าน
ซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านเธอเนี่ยแหละค่ะนะคะ
คนถ่ายคลิปเธอบอกเลยโอ้โหตกใจอะทำอะไรไม่ถูก
ตอนนั้นน่ะฝนมันตกหนักนะคือไฟอะมันก็ดับลงไม่ได้ลุกลามเข้าไปภายในบ้าน
และสาวเจ้าของคลิปทำไมตอนนั้นถึงไม่รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
มัวแต่เอามือถือถ่ายคลิปต่อไป
เจ้าตัวบอกแบบนี้ว่าโอ้ยตอนนั้นน่ะมันช็อกมือสั่นตกใจค่ะ
ตั้งสติได้ก็ตะโกนบอกเจ้าของบ้านให้รู้ว่าพี่พี่ไฟไหม้แล้วโทรแจ้งการไฟฟ้า
ทีนี้หลายคนบอกว่าอ้าวเห็นว่าไฟมันดับไป
บอกแบบนี้จริงไฟมันแค่เบาลงนะเพราะว่าฝนมันตกลงมา
ไม่ได้ดับสนิทแต่มีคนเอาถังดับเพลิงไปฉีดไฟมันก็เลยดับ
อยากเอาคลิปนี้มาเตือนเป็นอุทาหรณ์ค่ะว่าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้
จะได้ปฏิบัติตัวถูกว่าจะทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรก